นั่นคือเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเจอร่างกำลังพลเจอศพในฝั่งอ่าวไทย
คราวนี้ไปดูการเจอศพในฝั่งอันดามันกันบ้าง เฮ้ยแล้วไปศพจากไหนอะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเขาคาดกันว่านะครับสองศพที่เรือต่อสองสามสามนะครับ
ไปเอาเข้าฝั่งมาเนี่ยไม่เป็นแรงงานเรือประมง
ก็เป็นชาวโรฮินจาครับคุณผู้ชมฮะช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เรือต่อสองสามสามนำผู้เสียชีวิตสองศพเข้าฝั่งบริเวณท่าเรือน้ำลึก
ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตหลังจากพบทั้งสองศพลอยอยู่กลางทะเลอันดามัน
อันนี้อีกฝั่งแล้วนะฝั่งอันดามันคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันครับ
เพื่อส่งไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตและตรวจสอบว่าเป็นใครที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
สืบเนื่องจากนะครับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม
ได้รับแจ้งจากนายอภิวัตรโคงสวัสดิ์ท่านเป็นผู้ควบคุมเรือโดลาโด
ว่าพบศพลอยอยู่ในทะเลสองศพผูกไว้กับทุ่นผูกเรือหน้าหาดรังไก่
อยู่ทางทิศใต้ฝั่งตะวันออกของเกาะราชาน้อยตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ต
จึงนำเรือต่อสองสามสามออกตรวจสอบและนำศพเข้าฝั่ง
เบื้องต้นคาดว่าทั้งสองรายอาจจะเป็นแรงงานต่างชาติบนเรือประมง
หรือก็ไม่อาจจะเป็นชาวโรฮินจานะครับที่หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย